น้ำป่านะครับมันซัดบ้านของนักเรียนชั้นปสี่
พังทั้งหลังนะฮะจะไม่มีที่อยู่แล้วล่ะนะครับ
ครูที่โรงเรียนเนี่ยไปเจอก็เลยถ่ายคลิปนี้
ใครมีมากช่วยมากใครมีน้อยช่วยน้องหน่อยครับ
นี่อยู่ตรงฝ่ายเขาน้ำอุ่นครับ
เดี๋ยวมาดูดูบ้านเด็กครับ

สวัสดีครับกล้องก่อนเร็ว
ครับ เออไป

เด็กชายเลยนะธนพลวังคีรีครับ

ก็เหลือแค่เท่าที่เห็นครับ

ที่เห็นน่าจะเรียกว่าซากของบ้านฮะ
มันเคยเป็นบ้านตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ

ธนพลวังคีรีอายุสิบปีสิบขวบ
เป็นนักเรียนชั้นปสี่โรงเรียนบ้านเขาน้ำอุ่นครับ
สามารถที่จะเก็บอะไรออกจากบ้านได้เลยชุดนักเรียนไม่ได้เสื้อผ้าไม่ได้รองเท้าไม่ได้

หนังสือเรียนไม่ต้องพูดถึงเคราะห์ดีนะครับวันเกิดเหตุนิว
กับคนในครอบครัวทั้งหมดหกคนเนี่ยไม่ได้อยู่ในบ้านจึงไม่มีใครเป็นอะไร
คุณครูท่านนี้ครับคุณครูเฉลิมพลวงขยันอายุสามสิบสองปี
เป็นครูคนที่ถ่ายคลิปฮะแล้วก็เล่าบอกว่าครอบครัวน้องนิวเนี่ยนะยากจน
น้องนิวอยู่กับตาอยู่กับยายแล้วก็มีลูกพี่ลูกน้องอยู่รวมกัน
ทั้งหมดหกคนด้วยกันพ่อแม่เลิกรากันไปนานแล้วนะฮะ
บ้านนี้อยู่กันมากว่าสิบหกปีแล้วครับจนเกิดน้ำพัดบ้านพังทั้งหลัง
แล้วก็สิ่งของในบ้านหายหมดเกลี้ยงนะครับไปกับสายน้ำ
ทำให้ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวของคนไร้บ้าน
หลังจากบ้านพังนะครับนิวก็ไปอาศัยอยู่กับบ้านของเพื่อนบ้านชั่วคราวก่อนนะครับ
นิวบอกว่าบ้านพังหมดแล้วอยากจะได้บ้านที่อยู่ใหม่ฮะ
อยากได้บ้านใหม่ไหม อืมแล้วหนูหนูไปอยู่ไหนอะตอนเนี้ย อยากได้ครับ
อยู่อาศัยบ้านข้างๆครับ อ๋อหนูเรียนอยู่ชั้นปอะไรแล้วลูก
ปสี่ครับ อืมอยู่กับใครทุกวันนี้หนูอยู่กับใคร อยู่กับ ยายครับ อยู่กับยาย
แล้ววันที่น้ำท่วมหนูหนูไม่ได้อยู่ในบ้านเหรอลูก ไม่ได้อยู่ในบ้านครับ
อ้าวอยากอยากอยากได้บ้านใหม่นะ อยากครับ
เมืองต้นอบตหินดาดนะใช้งบประมาณของอบตช่วยเหลือครอบครัวน้องนิวเนี่ย
ไปก่อนห้าหมื่นบาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะประสานทางอำเภอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมา
เอาถุงยางชีพมามอบช่วยเหลือต่อไปเอาผู้ใจบุญนะครับบอกไว้นะครับ
สามารถช่วยเหลือครอบครัวของน้องนิวได้นะครับผ่านบัญชีธนาคารทกศสาขาปางศิลาทอง
เลขที่บัญชีนะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด มันจะยาวหน่อยถ้าไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้นะครับ
ชื่อบัญชีเด็กชายธนพลวังคีรีและเหมือนกันครับจะมีคณะกรรมการบริหารจัดการเงินทั้งหมด
ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ไม่ต้องกลัวว่าจะเอาไปใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายครับ ครับ